ตามต่อที่เรื่องของข่าวเศร้าของวงการบันเทิงกันหน่อยนะคะ
ที่สูญเสียอดีตนักแสดงละครพื้นบ้าน

ผู้ที่เป็นตำนานบทของพรานบุญนั่นเอง

เห็นหน้าเห็นภาพมาร้องออกแน่นอน

เคยฝากฝีมือผ่านผลงานละครดังในอดีตมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทพสังวานปู่โสมเฝ้าทรัพย

ผู้ที่จับตัวมโนราจากละครเรื่องพระสุทนมโนรานั่นเองนะคะ
ซึ่งนักแสดงสาวตู่จารุสิรินะครับ

พี่ตู่เองก็ได้โพสต์แสดงความอาลัย
แล้วก็ขอบคุณตำนานพรานบุญคนนี้นะคะ

แล้วก็ยังเป็นละครเรื่องแรกในชีวิตของพี่ตู่อีกด้วยค่ะ
ส่วนทางด้านคุณหนำเลี้ยบพิชพลนะฮะ
ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีกับบทบาทของเงาะป่าพี่หนำ เลียบเนี่ยก็ โพสต์แจ้งข่าวเศร้านี้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเหมือนกันนะผ่าน ข้อความบอกว่าได้เวลาพักผ่อนแล้วครับอาจอ อืม เจ้าเงาะ ค่ะ
แล้วกลับสู่ท้องฟ้าหลับให้สบายนะครับ
ก็ต้องขอบคุณอาที่สอนสั่งวิชาความรู้ด้านการแสดงมามากมายนะคะ
บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครที่ตื่นเช้าช่วงเสาร์อาทิตย์
สมัยก่อนติดตามละครจากจากวงจำหน้าอาจอร์ดได้แน่
แกเล่นมาหลายเรื่องมากเนาะ อืม เนาะ